พาคุณผู้ชมไปตะลุยโลกความน่ารักของเต้าฝาแฝด
ทายาทของบรรดาซุปตากันนะคะคุณผู้ชม

เล่าเรื่องความคิ้วของบรรดาแฝดเลยละกันนะคะ
เริ่มกันที่บ้านแรกค่ะน้องสายฟ้าน้องพายุ
แฝดยืนหนึ่งของบันเทิงไทยรัฐจ้า
นี่เลยลูกชายวัยสี่ขวบของคุณแม่ชมพู่อารยานะคะ
พาไปลุยพาไปใช้ชีวิตได้แบบสัมผัส

ทั้งลองเล่นผัดโพนเข้าไร่เข้านาก็ไปมาหมดแล้ว
เรียกว่าเปิดประสบการณ์หลากหลายอย่างมาก

ด้วยความที่นางเป็นเด็กเฮฮาอารมณ์ดี
ก็พร้อมที่จะบุกน้ำลุยไฟแบบสุด
แต่บางครั้งก็มีความติดตลกอยู่บ้าง

มักจะทำให้หลายคนหัวเราะไปตามกันอยู่ไม่น้อยนะ

ว่าจะเอิ๊กอาร์ขนาดไหนค่ะ

แล้ว จะโดนตี

ลู
เขาวินละหนึ่งนะลูกนะ

แล้วก็เริ่มพูดจาจ้าจ๋าได้บ้างแล้ว
เรียกว่าทำให้บ้านเนี่ยมีสีสันอยู่ไม่น้อยเลย

คือดูไม่ออกจริงว่าเขาเหมือนคุณแม่หรือคุณ

เป็นฝาแฝดชายหญิงน้องอลินน้องอลัน

นะคะเรียกว่าเวลาได้เห็นภาพหรือว่าคลิปของสองตัวจิ๋วเนี่ย
ก็จะทำให้เราได้เห็นความตะมุตะมิของพี่น้องคู่นี้
คือเขาเทคแคร์ห่วงใยแบบกันตลอดเวลา

คือเป็นช่วงเวลาที่อบอุ่นเวลาที่เราได้เห็นคลิปนะคะ

โดยเฉพาะเวลาที่เขาแชะภาพด้วยกัน

แสบจนพี่อลันเหลือกตาเลย

รอให้โตอีกนิดนึงตอนนี้คอยังไม่ตั้งชันเลยค่ะ

นี่วันก่อนหลานมาออฟฟิศมาแป๊บเดียวนะ

ทีอาร์นิวตามแม่ไปก่อนนะจ๊ะ